ครับคืออยากจะตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินไปห้าแสนล้าน
เฉลี่ยคือปีหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่คำถามก็คือว่าทำไมล่ะครับ
จังหวัดในประเทศไทยนะครับ สิบ
จังหวัดที่ยากจนที่สุดของประเทศไทย
มี สาม จังหวัดคือ หนึ่ง ปัตตานี สอง ยะลา สาม นราธิวาส

ปัตตานีเนี่ยติดอันดับทุกปี
ยะลาเนี่ยกลายเป็นจังหวัดที่ยากจนซ้ำซากใช้ประโยคนี้
ผมอยากตอบอย่างนี้ครับว่าเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐ
ว่าวิธีการในการแก้ไขปัญหานั้นเนี่ย
รัฐคิดว่าใช้เงินลงไปแล้วตอบโจทย์ได้แก้ปัญหาได้
ประชาชนต้องการอะไรบอกมาให้หมดนะครับ เอ่อทหารต้องการอะไรบอกมาให้หมด
ทุ่มลงไปเป็นหมื่นล้าน รวมแล้วเป็นแสนล้าน

เหตุการณ์ไม่สงบต่างๆ ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา

เราไม่รู้ว่าประชาชนต้องการอะไรอย่างแท้จริง
และเราก็กลัวประชาชนมากเกินไป
มันมีความหวาดกลัวที่เรียกว่ากลัวการแบ่งแยกดินแดน
มีความหวาดกลัวที่เรียกว่ากลัวจะประเทศไทยจะสูญเออจะมีรัฐอิสระต่าง

ถ้าหากว่าเราให้ประชาชนเขาคิดเขาตัดสินใจ
เขามีโอกาสในการร่วมในการปกครอง
แล้วก็ให้เขามีที่เราเรียกว่าการกระจายอำนาจนั่นนะนะครับ
ถ้าเรามีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย

จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากประชาชนกับรัฐช่วยกันคิด
ไม่ใช่รัฐเป็นฝ่ายสั่งกำหนดลงไป
แล้วก็เท่าที่ดูนะครับ คุณจอมขวัญ

ทหารเป็นคนที่มาจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้
เกณฑ์มาทั้งประเทศ พูดภาษาใต้ไม่ได้

หน่วยราชการที่ลงไปแต่ละหน่วยเป็นยังไงครับ
กลายเป็นว่า คุณจอมขวัญผมลงไปในพื้นที่เองนะ
หน่วยราชการที่ไปอยู่ในสบตเนี่ย
วันๆไม่กล้าออกนอกสบตนะครับ

อาจารย์กำลังจะสรุปว่า รากของปัญหา

และมองประชาชนเป็นศัตรู อะ